ตุ๊กแก่ที่เป็นเรื่องราวของเพื่อนรัก
เออเรื่องราวของตุ๊กแก่ที่มนุษย์หลายคนอาจจะไม่ชอบ
แต่บางคนก็ชื่นชอบเหลือเกินนะคะ
แต่ว่าตุ๊กแก่ที่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน
มันจะนำพาอะไรมาให้เราบ้างนั้นติดตามกันเลย คุณผู้ชมครับตุ๊กแกเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มักจะพบได้ในบ้าน
ตัวทั้งสีน้ำตาลสีเทาสีดำและสีฟ้าอ่อนแต้มด้วยจุดสีแดงอมส้มจะว่าไปแล้วเนี่ย
เราเองก็ไม่ปลื้มใจนักที่จะมีตุ๊กแก่มาป้วนเปี้ยนในบ้าน
แต่เจ้าตุ๊กแกก็ไม่ย่อท้อ
ตามติดไม่ห่างตามติดไปที่ไหนบ้าง

ที่แรกก็คือตุ๊กแก่ตัวใหญ่ซ่อนหลังตู้เย็น

โอ้โห
มาซ่อนอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยทำเอาสาวอายุสิบหกปี

เมื่อได้เจอเข้ากับเจ้าตุ๊กแก่ตัวใหญ่
งานนี้เนี่ยต้องตามกู้ภัยเข้ามาช่วยจับ

จริงเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้เนี่ยครับ

ที่สามสองหกทับสองแปด

เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบจ้ำเข้าไปจับทันที
พิกัดคือมันแอบอยู่ด้านหลังตู้เย็นในห้องครัวชั้นล่างของบ้าน
ชาวบ้านก็ใช้ไม้ค้ำตุ๊กแก่ไว้เพราะตัวมันใหญ่เท่าฝ่ามือนั่นแหละครับ
โอ้โหแถมยังดูอ้าปากค้างจะกัดเอาตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องจับมันใส่ขวดโหลสุดท้ายก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
โอ้โหพระคุ้มครอง
ที่ต่อมาก็คือในห้องน้ำ
เรียกว่าการเข้าห้องน้ำของคุณจะไม่เหงาอีกต่อไป
เพราะคุณมีตุ๊กแก่เป็นเพื่อน

ถ้าเกิดให้สาวคนนี้เนี่ยเลือกได้
คิดว่าเธอคงอยากจะเหงามากกว่ามีเพื่อนเป็นน้องตุ๊กแกแน่นอนล่ะครับแม่
แถมที่ที่เจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้อยู่เนี่ยมันก็ช่างเหมาะสมเป๊ะซะเหลือเกิน
อยู่ตรงไหนไม่อยู่ดันไปอยู่ในกล่องทิชชู่ได้ไอ้บ้า
เล่นเอาสาวเจ้าของคลิปถึงกับเหงื่อตกเลยทีเดียว
จะหยิบทิชชู่ออกมาใช้ก็กลัวว่าเจ้าตุ๊กแกเนี่ย
มันจะโผล่ออกมาทักทายซะก่อน
เธอจึงต้องค่อยดึงทิชชู่ออกมาอย่างช้า
ทีละแผ่นสองแผ่นแบบเงียบ
อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนั่นแหละครับ
เอาเป็นว่าเวลาจะเข้าห้องน้ำครั้งต่อไปเนี่ย
นอกจากจะต้องดูตรงเพดานข้างฝาแล้ว
อย่าลืมดูตรงกล่องทิชชู่ให้ดีด้วยนะครับ
เพราะอาจจะเจอกับเจ้าตุ๊กแก่แบบในคลิปนี้ก็เป็นได้
และสุดท้ายกับที่ที่เจ้าตุ๊กแกชอบมาตามติดมนุษย์
นั่นก็คือบนรถมอเตอร์ไซค์

บุญบาปมาเกิดมาสวยเจ้าหญิงดิสนีย์เหนื
สัตว์รายล้อมตัวมา ดู

จะร้องไห้ เหตุการณ์จริงไม่ใช่ตัวแสดงจ้า
วิ่งสิรออะไรล่ะ
คุณผู้ชมครับจะไม่ให้สาวคนนี้กรี๊ดได้ยังไงล่ะครับเนี่ย

ดันขอติดรถมาด้วยแบบนี้
และติดมาแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวอีกด้วยนะ
โดยสาวเจ้าของคลิปเนี่ยสันนิษฐานว่า
ตุ๊กแก่ตัวนี้น่าจะมาเกาะที่รถเธอนานแล้วล่ะครับ
แต่เนื่องด้วยที่เธอรีบไปรับเพื่อน
ทำให้เธอไม่ทันได้สังเกตว่า
มีตุ๊กแก่มาเกาะตรงที่วางเท้า

ที่ว่าเธอเนี่ยไม่โดนตุ๊กแกงับขาเอาแม่

จะไปที่ไหนทำอะไรก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวาให้ดี
และถ้าสถานการณ์ไม่ดีเนี่ย
ให้รีบโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาช่วยเหลือจะดีเป็นที่สุดแน่นอนล่ะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะแต่ละตัวก็หน้าตาแปลกกันแปลกกันไป